กลับมาในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของเลขคลิกชีวิตซึ่งอาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตรออยู่แล้วนะครับ
ไปเจอกันเลยดีกว่านะครับอาจารย์ปอลครับสวัสดีครับ

วันนี้อาจารย์ปอบอกว่าจะมาพูดถึงเรื่องของตัวเลขเบอร์โต๊ะอาหาร
มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะอาจารย์

ถ้าเรามีโอกาสเลือกโดยเฉพาะวันสำคัญสำคัญ
หรือว่ามีกิจกรรมที่เราคิดว่ามันสำคัญสำหรับเรา
เราต้องการความสำเร็จในวันนั้น
เราก็จำเป็นต้องเลือกต้องโทรไปจอง

อย่างเช่นถ้าเกิดว่าจะไปแบบเดท

จริงถ้าเราไปกับแฟนไปสวีท
หรือว่าเป็นเดทแรกอะไรอย่างนี้

พลังของเรื่องความรักความสามัคคี
พลังของการพูดจาปณีประนอมอ่อนหวานนะคะ

เดี๋ยวเราจะพูดแค่เลขคู่แรกก่อน

กลุ่มเหล่านี้จะก่อให้เกิดความรักความสามัคคีอ่อนหวาน

หกสิบสอง สามสิบสอง ก็ได้ อ่าได้

ไอ้นั่นมาสั่งไอ้นี่มาแล้วไม่ถูกอกถูกใจทะลงทะเลาะกันเนี่ย

แม้กระทั่งเด็กเสิร์ฟอาจจะทำอะไรผิดใจนิดนึง

อันนี้ก็เป็นตัวเลขเกี่ยวกับโต๊ะที่ใครจะไปสวีทกับแฟน
เดทแรกอะไรอย่างนี้เหมาะสมใช่ไหมคะ
แล้วมีกลุ่มเรื่องของอะไรอีกคะอาจารย์
เราก็จะมาเรื่องของเวลาที่เรานัดเพื่อน

ใช่ค่ะ ต้องเป็นเลขโต๊ะที่เกี่ยวกับพลังของอารมณ์สนุกสนาน
ช่างเมาส์ไม่ต้องไปกังวลเรื่องข้างหลังข้างหน้าอะไรทั้งนั้น

ด้วยเลขสามเพราะเลขสามนี้เป็นเลขอย่างที่เราบอกเป็นเลขพลัง

เลขหกก็เป็นแนวชิลๆกับชีวิต
ค่ะ นะคะ แล้วก็ ยี่สิบสาม คล้ายๆเดิมเลยยี่สิบสี่ หกหกก็ แนวชิลค่ะ อืม คล้ายๆเดิม ครับ
คุยกับเพื่อนมันไม่ทะเลาะกันหรอก จริงๆหนูยืนคุยก็ได้นะ อยู่ไหนก็ได้ใช่ไหม เอาเป็นว่านั่งคุยดีกว่ายืนคุยเดี๋ยวจะเมื่อย
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มตัวเลขที่ต้องการความเป็นทางการหน่อย
ใช่ค่ะก็มีบ่อยครั้งที่เราต้องนัดผู้ใหญ่เพื่อที่จะคุยงาน
ให้เขา ให้เขาตกลงกับเราหน่อย
อาจารย์ยังช็อกเลยค่ะคุณชนะค่ะ
มาต่อค่ะอาจารย์พลาดไปนิดนึง
เรามาเกี่ยวกับเรื่องของการคุยเป็นทางการ
ให้ผู้ใหญ่ชื่นชมเราในความน่านับถือของเรานะคะ
ก็เลขโต๊ะที่ส่งพลังก็อย่างเช่นเลข สี่ พูดถึงความไหวพริบฉลาด

แล้วก็ สิบสี่ สิบห้า อย่างที่เคยบอกมาบ่อยละ ผู้ใหญ่จะชอบอุปถัมภ์เรามาก อืมค่ะ
ก็ทำงานเป็นขั้นเป็นตอนผู้ใหญ่ละ ห้าสิบห้า
ก็จะเป็นการทำงานเป็นขั้น
แล้วก็ใจเย็นอารมณ์ดี หกหก ก็อย่างที่บอก

ผู้ใหญ่บางคนเราเห็นเขาเป็นผู้ใหญ่ก็จริง
แต่เขาอาจจะมีอารมณ์ที่แบบว่า

มองไว้เลยว่าเลขโต๊ะเหล่านี้เนี่ยสำคัญมาก

ราบรื่นผ่านพ้นไปได้ ด้วยดี แล้วมีเลขเกี่ยวกับอะไรอีกคะ? ถูกต้องค่ะ ครับ
เคยสงสัยไหม ทำไมเราไปที่ร้านหนึ่งเนี่ย ว่า
ไปแล้วมีปัญหากับเด็กเสิร์ฟ
บ้างกับที่ลงที่ร้านบ้าง
ใจเย็นสิยังไม่เลือกเลยเนี่ยเมนูกดดัน
อย่างเรารู้สึกแล้วว่าร้านนี้เราอยากไปทานเพราะอร่อย
คราวนี้เด็กเสิร์ฟดุมาก
เราก็ต้องนะหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้เด็กเสิร์ฟกลัวเรามากกว่า

ก็คือใช้พลังเลขของการข่ม

ค่ะ ใช้ข่มกลับ เราต้องดุกว่านะคะ ใช้ข่มกลับ ใช้ตัวเลข
ด้วยตัวเลขหนึ่ง หนึ่งนี่คือเป็นความมั่นใจเป็นผู้นำ

เขาเห็นแล้วแล้วมั่นใจอย่าไปเถียงมันเลย

ดูแล้วหน้าคนนี้ซีเรียสมาก
ถ้าเราไปทะเลาะกับเขานี่จะมีเรื่องแน่
อย่างเลขแปดเลขแปดนะคะ

ความน่าเกรงขามมีอำนาจบารมี
คือเด็กเสิร์ฟอาจจะแบบไม่กล้าเถียงแล้วเนอะ
อยากได้อะไรก็จัดให้เขาไปเถอะ

การสั่งอาหารของคุณจะได้ ราบรื่น

แต่จริงนะเราเคยเวลาเราดูเมนูแล้วเหมือนเด็กเสิร์ฟจะกดดันว่า

แป๊บนึงค่ะยังเลือกไม่ได้เลย
จริง เราต้องย้ายโต๊ะใช่ไหมคะ ใช่
ใช่ค่ะเราก็มองโต๊ะที่มีเลขเหล่านี้เนาะ

ที่จะนัดเพื่อนมากินกินแล้วก็กินนะคะ
นี่แหละค่ะสำหรับการนัดแก๊งบริโภค

คนที่มาเนี่ยมุ่งมั่นแบบประมาณว่าล้างท้องมาเลย

ส่วนใหญ่จะต้องเป็นการนัดไปทานบุฟเฟ่

คือจะต้องทานให้ทันเพื่อนนะคะจุดนี้
ดังนั้นก็จะต้องเป็นเลขสายพลังของการต่อสู้
และความกระตือลือล้นรวดเร็ว

เพราะเนื่องจากหกหกเป็นเลขชิวอะค่ะ

แต่ถ้ากินไม่ทันก็ไม่ว่า กันอ่า ไม่ เป็นไร อะไร ค่ะ

เลขหกหกนี้ก็ได้หลายวัตถุประสงค์เหมือนกันนะคะ
เรามาถึงเลขของของเพื่อนสายธรรมะ

เหมาะกับคุณชนะมากเลย
ก็มีบ้างนะคะที่เราจะต้องคุยกับเลขใส่ธรรมะ
คือคุยในลักษณะอาจจะรวมกันทำสมุดคำสอน

การนัดที่ร้านอาหารเนี่ยก็ต้องเป็นเลขโต๊ะ
ที่ส่งพลังด้านของการใจเย็นใจดี

แบบนี้เนี่ยคุยกันเรื่องธรรมธรรโมแบบลงตัวเลยนะ

ก็มัวแต่คุยกันเรื่องทำบุญนี่แหละ

แล้วถ้ามาถึงนัดเพื่อนเพื่อจะขายของ
บางทีเพื่อนชอบแอบแฝงเหมือนนัดเรา
แต่พอเราไปเนี่ยคุยอะไรก็ไม่รู้ขายแต่ของ

มีเรื่องดีมานำเสนอลักษณะประมาณนี้
ก็พยายามให้เลือกโต๊ะเบอร์ สิบสี่ นะคะ
เพราะว่าเพื่อนจะปิดการขายได้เร็ว

เราจะไปขายของเนี่ยนั่งโต๊ะ๑๔กับสี่หกเลย
ถ้าอย่าง สี่หก เนี่ยปิดการขายได้แต่เป็นปิดการขายแบบยืดหยุ่น

หรือบรรลุวัตถุประสงค์ได้มากกว่าสำหรับ หนึ่งสี่ กับ สี่หก นะคะ
เรามาดู ขอยืม เงิน คราวนี้นัดเพื่อน
ขอยืมเงินเหรอครับ อันนี้แถมให้นะใครที่จะยืมเงินเพื่อน ยืมเงิน
ควรจะต้องนัดโต๊ะหมายเลขอะไรถูกไหมครับอาจารย์ครับ
ถ้าเราจะนัดเพื่อนเพื่อให้เพื่อนเห็นใจ
เราก็ต้องนั่งโต๊ะที่สร้างพลังให้เขารู้สึกเมตตาเอ็นดูเราไหมคะ

ก็ อย่างเช่นเลขห้าเนี่ยจะเกิดความเมตตา สิบ ครับ
ก็คือการพูดมีเหตุผลแสดงชักแม่น้ำทั้งห้ามาบอกแล้วก็สรุปผลเลย
นี่คนก็จะเมตตาแล้วเรามีไหวพลิบในการคุยกับเพื่อนด้วย
อย่าง ห้าแปด ค่ะ อย่างที่เราบอกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า
เป็นตัวเลขของฉลาดแบบมีเล่เหลี่ยม
ถ้าเพื่อนไม่ให้ยืมแบบตรงเราก็ต้องหวานล้อมมีผ่อนใช้ก็ได้

ตอนนี้มาถึงว่าถ้าเกิดเราต้องไปทวงเงินล่ะเราจะเลือกโต๊ะเบอร์อะไร
อันนี้สำคัญยิ่งกว่า สวมบทโหดนะ

ส่วนใหญ่จะเป็น จะเป็นตัวเลขที่จะเป็นเรื่องของความน่าเกรงใจน่าเกรงขามนะคะ เป็นเจ้าหนี้ละ

อันนี้แค่นั่งลงก็รู้สึกกลัวแล้วว่า
โอ้โห จะต้องคืนเงินในเร็วๆนี้แล้วล่ะ
แล้วก็จะมีเลขของการที่ถ้าสมมุติบังเอิญเป็นเพื่อนเราล่ะ
แล้วเขาน่าสงสารจริงเราจะทำยังไง
เราก็ต้องคุยแบบประนีประนอมนะคะ ด้วยเลข สี่

ปณีประนอมแบบหาวิธีช่วยเหลือว่าคืนยังไงดีล่ะผ่อนก็ได้

แล้วก็มีอีกหนึ่งเลขก็คือเลขเจ็ด

เจนนี่เองหน้าตาซีเรียสมากเพราะเครียดอะ
ไม่มีตังค์ก็อยากจะได้ตังค์คืน

ส่งผลให้เห็นว่าเราซีเรียส

โอ้โหนี่หลากหลายนะคะ
ทางเลือกในการที่จะเลือกโต๊ะให้เหมาะ
อีกประเภทหนึ่งอีกโต๊ะชนิดหนึ่ง

อาจารย์ปอนัดเพื่อนนัดเซเลปคนดังแล้วค่ะ
บางทีคนพิเศษไงโอกาสพิเศษแบบนี้

คนดังเนี่ยเขาจะมีออร่าพิเศษอยู่แล้ว

ในเมื่อเด่นแล้วเราก็อยากให้คนมองโต๊ะเราสิ
เผื่อจะได้ส่วนลดด้วย เราก็จัดไปเลยให้เด่นหนักเข้าไปใหญ่นะคะ เห็นไหม

แล้วก็หกหก หกหกมาอีกแล้วนะคะ ในเมื่อเด่นแล้วดังแล้วก็เอาให้ดังกันสุดๆไปเลย หกหกมาอีกแล้ว
เอาล่ะใครที่อยากจะชวนน้องใบตองไปรับประทานอาหารนะครับ
จดหมายเลขนี้ไว้นะครับ พาน้องเซเลบใบตองนี่ไปนะครับ จองโต๊ะหก เอออาจจะ
ต้องจ่ายให้ดิฉันด้วยนะคะ

จริงเราไม่คิดว่าตัวเลขโต๊ะอาหารมันจะมีความสำคัญกับเราขนาดนี้นะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาตอบคำถามคุณผู้ชมที่
วันนี้มีเบอร์โทรศัพท์มาหลายเบอร์เหมือนกันนะอาจารย์ค่ะ
เริ่มกันที่ท่านแรกนะคะหมายเลขโทรศัพท์
นะคะอาชีพเป็นพนักงานบริษัทนะคะ
เบอร์ของคุณพิชชนะ
ค่ะ ขออภัยค่ะอ่านไม่ออกค่ะ พิชพงศ์ค่ะ ค่ะ ชัชพงศ์
เอาเป็นว่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ออกแนวโน้ม
คนมองคุณพิชชพงศ์เนี่ยจะเป็นแนวโน้มดุน่าเกรงขามไปหน่อยนะคะ
แต่ว่าสำหรับเรื่องอื่นเนี่ยสมองดีฉลาดสติปัญญาดีมาก

ก็ถามว่า พอใช้ได้ไหมอืม
ก็ถ้าไม่หมายว่าเพื่อนจะมองว่าเราดุก็ใช้ไปเถอะก็
ถ้าอยากให้มองว่าอ่อนหวานหน่อยก็ควรจะเปลี่ยน
เปลี่ยนคู่หน้านะคะเปลี่ยนคู่หน้า

ก็ได้เพราะเป็นผู้ชายแหละดูท่าทางเป็นผู้ชาย

คนนี้แบบขอรวบรัด ธุรกิจการเงินนะคะ คุณฟองธุรกิจ
การเงินเป็นคนที่มีเงินก้อนโตเข้าตลอดแล้วก็เข้าเรื่อย

แต่ว่าคือมองภายนอกเนี่ยเขานิ่ง ๆ ดูเหมือน ไม่มีตังค์ ค่ะ
เพราะว่าดูเป็นคนสงบเสงี่ยมใจเย็นใจดีเหมือนนักธรรมะ
เออแต่ภายในเขานั้นเนี่ยเขาแอบมีตังค์เยอะมาก
โอ้โหนี่ก็เหมาะสิทำธุรกิจการเงิน ผ้าคีริ้วห่อทอง ประมาณนี้ค่ะ

ช้ได้นะคะไม่ต้องเปลี่ยน ดีเลยไม่ต้องเปลี่ยน
เอาล่ะ ครบถ้วนเลยวันนี้นะคะ อันนี้ขอบคุณอาจารย์นะ
ขอบคุณมากค่ะใครมีคำถามอะไรก็ส่งมาไว้นะ
สัปดาห์หน้าวันจันทร์หน้าเดี๋ยวอาจารย์ปอจะมาตอบคำถามกันให้
หรือว่าพบกับอาจารย์ได้ทุกวันจันทร์นะคะ